คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กับดีเจพี่อ้อยนภาพร
คุ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าฟังกันทุกอาทิตย์นะ
ดีเจพี่อ้อยค่ะอยู่กับทุกความรัก
อยู่กับเรื่องราวของหลายๆคนที่อยากจะส่งเข้ามา
อยากเล่าสู่กันฟังบ้างอยากได้คำตอบบ้าง
อยากได้คำปลอบบ้างช่วงนี้ต้องยอมรับนะคะ
เรื่องราวความรักของคนในแวดวงบันเทิงเป็นข่าวติดต่อกันอยู่หลายหลายวัน
และเชื่อว่าน่าจะยังเป็นข่าวติดต่อกันเป็นอาทิตย์เหมือนกันเนาะ
เรื่องซ้ำๆที่สามารถเกิดขึ้นได้ที่บอกว่าเรื่องซ้ำๆคืออะไร
คือรักกันหมดรักกันแต่ไม่บอกเลิกให้จบดันไปคบซ้อน
มีเรื่องการนอกใจมีเรื่องของหลักฐานต่างนานามากมายนะคะ
แต่อย่างน้อยเวลาที่ฟังเรื่องเหล่านี้ก็ได้เรียนรู้วิธีคิดกันไป
หรือแม้แต่เรียนรู้สิทธิ์ในการปกป้องตัวเองเช่นกันนะคะ
หลายครั้งเนาะวันที่จริยธรรมไม่สามารถควบคุมจิตใจได้
ก็ต้องใช้กฎหมายเรียกร้องสิทธิ์ในบางส่วนคงจะได้ติดตามข่าวคราวกันอยู่
แต่วันนี้มีคำถามหนึ่งที่ส่งเข้ามาและเชื่อไหมคะว่า
มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคนธรรมดาทั่วไปแต่มีปัญหาความรักไม่ค่อยต่างกันเลย
พอฟังแล้วมันก็ได้แง่คิดและก็มุมมองความรักที่มีหลากหลาย
วกกับตอนนี้เนี่ยผมมีเรื่องอยากปรึกษาครับอยากหาหนทางก็เลยขอมาเล่าปัญหา
ขอคำแนะนำจากพี่อ้อยสักหน่อยครับ อะ ยินดีที่สุดเลยค่ะ
แนะนำตัวก่อนเลยครับผมชื่อริวตอนนี้อายุสี่สิบสองแล้วทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกผลไม้ในจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ
มีภรรยาแล้วที่แต่งงานกันมาสิบสองปีตอนนี้มีลูกด้วยกันสามคน
คนโตสิบเอ็ดขวบคนกลางเก้าและคนเล็กหกขวบ
ช่วงแรกเราทั้งสองคนก็รักกันดีปรับตัวเข้าหากันได้
แล้วยิ่งโดยเฉพาะตอนมีลูกคนโตนั้นเนี่ยผมกับภรรยายิ่งรักกันมากอยู่ด้วยกันช่วยเหลือทั้งเรื่องบ้าน
และเธอก็ยังพอมาช่วยงานเรื่องธุรกิจของผมได้อีกด้วย เราต่างดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี
จนมาถึงช่วงที่ภรรยาของผมตั้งท้องลูกคนกลาง ตัวผมเองก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นเพื่อครอบครัว
ธุรกิจที่กำลังจะเติบโตต่อไปและตอนนั้นเองเนี่ยก็เดินทางไปต่างจังหวัดบ่อย
โดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีเพื่อจะได้ทำการตกลงเจรจาเรื่องธุรกิจ
ซึ่งเวลาไปที่นั่นเนี่ยไปหาลูกค้า ลูกค้าก็มักจะพาผมไปกินไปเลี้ยง ต้อนรับอยู่บ่อยๆ มีอยู่คืนหนึ่ง
ทางลูกค้าพาผมมาให้เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้านอาหาร เธอเป็นรุ่นน้องของฝั่งลูกค้าครับ
ใช้ชื่อสมมุติว่าหวานละกัน อายุเธอห่างกับผมสิบปีได้ หวานเป็นผู้หญิงที่สวยมาก
สวยจนทำให้ผมหัวใจเต้นแรงอีกครั้ง ราวกับว่าเกิดอาการตกหลุมรักแบบนั้นเลย
ทำให้ผมอดไม่ได้ที่จะขอแลกเบอร์และช่องทางการติดต่อกับหวาน
แหมอาการแบบนี้ ค่อนข้างน่าหวาดกลัว คือหวาดกลัวอะไรคะ ความเสี่ยง ความเสี่ยง เวลาที่น้องใช้ประโยคที่ว่าทำให้หัวใจผมเต้นแรงอีกครั้ง
คราวนี้พอลูกคนกลางคลอดมา ตัวผมก็ยังต้องดูแลภรรยาและลูก ถือว่าก็ดูแลโอเคในระดับหนึ่ง
โดยเฉพาะเรื่องการเลี้ยงดูค่าใช้จ่ายต่างๆผมเองทั้งหมดสามารถจัดการได้เป็นอย่างดีครับ
แต่การให้เวลาอาจจะน้อยลงเพราะว่าเดินสายบ่อยต้องทำงานต่างจังหวัดด้วย
ช่วงนั้นธุรกิจของผมอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วก็เดินหน้าไปอย่างดี
และการไปต่างจังหวัดบ่อยๆเพื่อไปลุยเรื่องงานและได้ไปพบกับหวานด้วยนั่นเองครับ
ผมจะไปอยู่ที่นั่นบ่อยๆ ไปที่นั่นครั้งละหลายๆวัน เพื่อจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับหวาน
และความสัมพันธ์ของผมกับหวานถือว่าเดินหน้าไปได้อย่างรวดเร็วหวานดีกับผมมากๆจนทำให้ผมสารภาพความจริงกับหวานว่าผมมีครอบครัวแล้วนะแต่ก็รู้สึกดีกับหวาน
มากเช่นกัน พอหวานรู้เขาตกใจครับแต่สุดท้ายเธอก็เลือกจะพัฒนาความสัมพันธ์กับผมต่อเช่นกัน จนสุดท้ายภรรยาของผมจับได้
ว่าผมกำลังมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกคน ตัวผมกับภรรยาก็ทำการเคลียร์ใจ
และทำสัญญากันว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ส่วนทางด้านของหวาน ตัวผมเองก็ไปบอกความจริง แล้วก็เคลียร์ปัญหากับหวานไป
หวานเองรับรู้และเข้าใจเราทั้งสองคนก็แยกย้ายและจบกันไปด้วยดี
จนกระทั่งต้นปีที่ผ่านมา มีโอกาสมาเจอหวานอีกครั้ง ในงานแสดงสินค้าใหญ่ที่กรุงเทพ
บอกเลยครับว่าหัวใจของผมยังเต้นแรงเหมือนทุกครั้ง
เวลาที่พบกับหวานทักทายกันพูดคุยกันตกเย็นก็ไปทานข้าวด้วยกัน
พอใกล้ถึงเวลาจะแยกย้ายหวานก็บอกว่ามีเรื่องจะสารภาพ
ระหว่างที่แยกกันไปนั้น หวานพยายามทำใจและปรับตัวเพื่อจะได้มีความรักครั้งใหม่ๆ
แต่พอลองเปิดใจ หวานก็ยังนึกถึงแต่พี่ริวคนเดียว
จนกระทั่งวันนี้ได้มาเจอหน้ากันอีกครั้ง หวานดีใจเหลือเกินที่ได้พบกับพี่ริว
หลังจากคืนนั้นจนถึงตอนนี้ผมกับหวานก็กลับมาสานสัมพันธ์กันเหมือนเดิม
ผมควรทำยังไงดีครับพี่อ้อยทั้งๆที่ภรรยาผมก็ไม่ผิดอะไรเลย
ผมจะเห็นแก่ตัวไหมถ้าหากผมจะเปิดใจคุยกับภรรยาผมว่าผมขอมีหวานอีกคนได้ไหม
โดยที่ผมจะยินดีเลี้ยงดูภรรยาและลูกตามเดิม หรือมีทางอื่นทางไหนที่จะเป็นทางออกให้กับปัญหานี้
รบกวนขอคำปรึกษาจากพี่อ้อยด้วยนะครับ
น้องริวคะ เราเอาแต่ใจไม่ได้ค่ะ ภรรยาและลูกไม่ได้อยากรับแค่ค่าเลี้ยงดูนะคะ
แต่เขาอยากได้สามีและพ่อที่ซื่อสัตย์กับครอบครัว
ความรักความเอาใจใส่และอยากได้เวลาที่ไม่น่าจะต้องเอาไปแบ่งกับใคร
ต่อให้มีสองแขนเรากอดได้แน่นๆทีละคนนะคะ

ถ้าวันหนึ่งภรรยาของริวอะเจอผู้ชายอีกคนที่เธอบอกว่าเธอรักมากๆพอกับสามีเลย

บ้าง อย่าเห็นแก่ตัวจนไม่แคร์หัวใจใครนะ
พี่ไม่แน่ใจจริงว่าน้องยังรักภรรยาอยู่ไหม
ถ้ารักไม่น่าจะอยากทำให้เขาเสียใจเพราะเรา
แต่เมื่อน้องนอกใจพี่ก็แอบเดาไปว่า
น้องคงไม่ได้รักภรรยาเท่าที่เคยรัก

เพราะไม่อยากให้คนที่รักเสียใจเพราะเธอ
แล้วทำไมน้องทำอะ ลองถามใจตัวเองดูก่อนนะคะ
เขาจะช้ำใจแค่ไหนไม่ว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้
น้องริวชีวิตต้องเลือกค่ะคนนั้นก็อยากมี
คนนี้ก็ไม่อยากเสียไป น้องเห็นแก่ตัวแบบนี้ไม่ได้
กับน้องหวานที่น้องบอกรักนักรักหนา
รักยังไงคะถึงอยากให้เขาเป็นแค่ชู้
เป็นแค่เมียน้อยเป็นแค่กิ๊กคุณภาพที่รู้ว่าตัวเองอยู่ได้แค่โซนไหน
ติดต่อได้ช่วงเวลาไหนที่รบกวนหัวใจน้อง
และภรรยาน้องน้อยที่สุด ภรรยาตัวเองน้องริวบอกว่าเธอไม่ได้ผิดอะไร
แล้วริวทำผิดกับเธอทำไมอะคะ พี่เข้าใจนะ ต่อให้เราแต่งงานแล้ว
เรามีโอกาสจะเจอคนที่ถูกใจได้อีกแต่อยู่ที่ว่า
เราจะรับผิดชอบคนที่เราเลือกขนาดไหนคะเรารับผิดชอบความรู้สึก
และหัวจิตหัวใจของเขาได้มากแค่ไหน ภรรยาริวดูแลลูกอย่างดีมาตลอดนะ
ให้น้องมีโอกาสไปกอดคนอื่นแล้วเอาความขมขื่นมาให้เธอที่บ้าน
ทรมานใจกันเกินไปหรือเปล่าลิว ไม่มีทางเลือกไหนค่ะที่ได้มาแบบไม่ต้องเสียอะไรไป
ทุกคนต้องยอมแลกทั้งนั้นน้องอยากได้ครอบครัวอบอุ่นคืน
ก็ต้องหยุดนอกใจ อยากได้ความรักครั้งใหม่ที่คิดว่าสดใสกว่า
ก็ต้องแลกกับการสูญเสียครอบครัวที่สร้างมาด้วยกันนะ
จริงพี่อ้อยว่าหมดรักอะได้นะคะความรักมีความเคลื่อนตัว
แต่ไม่รักก็บอกอย่าไปหลอกว่ารัก แล้วก็บอกว่าอะคบๆไปก่อนแล้วใช้นอกใจเอา
จะเลือกคนมาก่อนหรือมาหลังสุดแท้แต่น้องแค่อย่าคบซ้อนก็พอ
สามีภรรยาเลิกกันแต่ความเป็นพ่อเป็นลูกความเป็นแม่เป็นลูก
เราอยู่ในสถานภาพนี้ตลอดชีวิตนะคะ และที่สุดพี่ย้ำอีกครั้ง
ยังไงริวก็ต้องเลือกผู้หญิงอีกคนนึงที่พร้อมจะเป็นตัวสำรอง
ไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งขอเป็นแค่หนึ่งอันดับก็ได้
ขอมีสามีร่วมกับคนอื่นก็ได้น้องอาจมองแต่มุมที่ว่า
เธอคงรักมากจนยอมด้อยค่าตัวเองมาเป็นของแถมนอกบ้าน
ที่คอยรอเวลาเหลือๆของลิวกับภรรยาแต่อีกมุม
เธอก็ดูเป็นผู้หญิงใจร้ายคนหนึ่งนะคะ ที่พร้อมจะทำลายครอบครัวคนอื่นเช่นกัน
เขามีทั้งลูกและภรรยาอยู่แล้วยังอยากมาร่วมแจม
มันสุดแท้แต่น้องจะมองมุมไหนอะค่ะในทุกความสัมพันธ์
อย่าคิดว่าเรามีสิทธิ์เลือกแต่เพียงผู้เดียวนะ คนอื่นก็มีสิทธิ์เลือกเช่นเดียวกัน
คนที่ทรยศหัวใจภรรยาทำไมถึงมีโอกาสเลือกได้ขนาดนั้นล่ะคะริว
ซื่อสัตย์เขาก็มีโอกาสที่จะเลือกทางของเขาได้เช่นเดียวกัน
ทรยศได้เลย นับประสาอะไรกับคนมาใหม่ นานๆไปจะทำอะไรแบบที่เราทำกับ
ภรรยาเราหรือเปล่าเขาก็มีสิทธิ์คิดเช่นเดียวกันนะคะ และสิ่งหนึ่งที่น้องริวไม่ค่อยได้
เอ่ยถึงคือหัวใจลูก น้องพูดแค่เลี้ยงดูได้ ให้ค่าดูแลเหมือนเดิม
การเป็นพ่อต้องดูแลทั้งความเป็นอยู่และความเป็นสุขของลูกค่ะ ลูกมีความสุขดีไหม
ที่วันเห็นแม่นั่งร้องไห้เสียใจเพราะพ่อไปกอดผู้หญิงอีกคน
การมีพ่อแม่ลูกอยู่ครบไม่ได้จบที่ความอบอุ่นเสมอไปนะคะ
ลิวคิดดูดีๆอีกที นอกจากมุมของเราเหมือนเราบริหารจัดการได้
มองจากมุมเราเนี่ยเฮ้ยฉันจัดการได้แต่คิดถึงมุมในครอบครัวเราอะค่ะ
มีสิทธิ์เลือกอะไรได้บ้างล่ะคะ นอกจากทน เจ็บแล้วจบ หรือเจ็บแบบไม่รู้จบ
ทำไมเราถึงเป็นคนรักที่ทำให้คนอยู่ใกล้ๆทนทุกข์ทรมานได้ขนาดนี้
เอาจริงๆพี่ว่าริวมีคำตอบในใจทั้งหมดแล้วล่ะ ผิดถูกรู้หมด
เหลือแค่อดไม่ได้อย่างเดียว และตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่น้องจะเห็นแก่ตัว
ทำร้ายหัวใจคนทั้งสองคนหรือไม่ใช่แค่คนสองคนนะคะ
หัวใจลูกๆอีก หรือน้องเลือกจะรับผิดชอบหัวใจใครไปสักทางหนึ่ง
ถ้าคิดว่าการนอกใจเป็นเรื่องธรรมดา การเสียน้ำตาก็เป็นเรื่องปกติ
ยุคนี้เป็นยุคที่ถ้าศีลธรรมควบคุมตัวเองไม่อยู่อะค่ะ
ก็ต้องเอากฎหมายมาสู้กัน อย่าอยากได้รักเดียว
แต่เอาความหลายใจเข้าไปแลก อย่าหวังว่าอยากได้ไปซะทุกอย่าง
เท่าที่เคยเห็นนะคะ คนที่อยากได้ไปหมด
ไม่ค่อยเหลืออะไรสักอย่างให้เลือกเลยอะค่ะ พี่อ้อยไม่ได้ขู่น้องก่อนนะ
แต่แค่อยากให้น้องมองมุมอื่นบ้าง มุมของผู้ชายคนหนึ่งที่
คนนั้นก็น่ารักคนนี้ก็ไม่อยากเสียไป
แล้วคิดถึงหัวใจของผู้หญิงสองคนไหม เขาเจ็บปวดแค่ไหนคะ
ภรรยาของน้องสู้กันมาด้วยกันลุยมาด้วยกันตั้งสิบกว่าปี
ลูกอย่างดีให้น้องไม่ต้องห่วงเรื่องราวของในบ้าน
ให้น้องไปหาเงินไปทำงานอย่างเต็มที่จนกระทั่งน้องเอาเวลาที่ได้จากการไปทำงาน
กอดผู้หญิงคนอื่นด้วยซ้ำน้องเห็นหัวใจของภรรยาที่สู้มาด้วยกัน
ซื่อสัตว์กับน้องมาตลอดไหม แต่ทั้งหมดนะอย่างที่พี่อ้อยบอก
เข้าใจค่ะความรักเคลื่อนตัว วันที่รักก็รักจริง
ตอนที่อยากทิ้งก็ไม่ได้โกหกแต่ถ้าจะทิ้งเขาจริง
ช่วยหาทางออกแบบรับผิดชอบความรู้สึกกันด้วย เช่น จะเลี้ยงดูลูก
ดูแบบไหน ให้เงินขนาดไหนดูแลและชดเชย
ความบาดเจ็บและความเสียหายในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งยังไง
และถ้าน้องเลิกกันอย่างเป็นทางการยังเป็นพ่อของลูกและแม่ของลูก
จะไปมีความรักครั้งใหม่อันนั้นเรื่องของน้องแต่ขอทำให้ถูกต้อง
พี่ย้ำอีกรอบค่ะเข้าใจนะว่าอาการหมดรักมีแต่อย่าถึงขนาด
อืมไม่เลือกได้ไหมอะอยู่กันไปแบบนี้ เราบีบบังคับหัวใจคนรอบตัวเกินไปหรือเปล่าคะ
เราไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลที่อยากให้คนนั้นก็ทำตามที่เราอยากได้
คนนี้ก็เข้าใจและทำตามที่เราอยากได้ เห็นแก่ตัวเกินไปหน่อยอะน้องริว
นะคะคิดดูดีๆไม่รักก็บอกอย่าไปหลอกว่ารัก
ไม่อยากคบก็บอกเลิกให้จบอย่าคบซ้อน มันคือแค่นั้นเองนะคะ
และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องเลือกแบบไหนรับผิดชอบสิ่งที่เราเลือกด้วยนะ
ถ้าบังเอิญว่าอุตส่าห์อาจต้องใช้คำนี้ อุตส่าห์เสียครอบครัวที่สร้างกันมา
เพื่อจะเลือกความรักที่แบบแหมมันหวือหวามันถูกใจ
และถ้าเกิดวันหนึ่งข้างหน้ามันไม่รอด อย่าบอกตัวเองว่าแหมถ้ารู้แบบนี้นะ
ไม่ทำอย่างนี้หรอก ชีวิตคนเราไม่มีโอกาสวนมาหลายๆครั้งให้เราได้แก้ตัว
เพราะฉะนั้นก่อนตัดสินใจเลือกอะไรคิดให้ดีที่สุดนะคะนะ
วันนี้เราได้ยินคำว่านอกใจนอกใจนอกใจบ่อยมาก
อย่าให้รักเดียวใจเดียวเป็นเรื่องมหัศจรรย์และการนอกใจกันเป็นเรื่องปกติ
เวลารักใครคนหนึ่งมากๆยากตรงไหนจะให้ความซื่อสัตย์ลองถามตัวเองดูนะคะ
ฉันรักเธอ เธอไปรักคนอื่น รักกันมาดีๆ วันหนึ่งหมดรักกัน
แค่ทำทุกอย่างให้ชัดเจนคิดอะไรไม่ออกให้เลือกสิ่งที่ถูกต้อง